ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรัก ความรักยังหวังได้ยาก
รักคนที่เขารักเราดีกว่ามีโอกาสถูกหลอกลวง
ระยะนี้ไม่น่าไว้ใจใครคนมีคู่แล้ว
ระวังผิดศีลกับบุคคลที่สามเป็นเหตุให้ครอบครัวแตกร้าว
สุขภาพมีเกณฑ์ต้องเข้าโรงพยาบาลทั้งป่วยเองหรือคนในครอบครัวป่วย
มีโรคเกี่ยวกับสายตาโลหิตหัวใจ
การเงินเข้าสู่ภาวะปกติจะได้ไปในที่ที่ไม่ต้องใช้เงิน
จะได้ของกำนันจากมิตรแดนไกลแต่มีรายจ่ายเพราะญาติมิตร
และอสังหาริมทรัพย์ภาษีที่ดินภาษีโรงเรือน
การงานงานสงเคราะห์ช่วยเหลือคนอื่นจะได้ผลดีมีเข้ามามากเป็นพิเศษ
มีงานต้องเดินทางไปชายทะเลป่าเขาที่โดดเดี่ยวอ้างว้าง
จะมีปัญหาที่แก้ไม่ตกต้องทำไปตามสภาพ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์